มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะโอ้โหเห็นจะเลยตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่าคุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์มาคุณยายท่านสูงอายุแล้วนะฮะ
ซ้อนท้ายอยู่ปรากฏว่าถูกสายสื่อสารเกี่ยวรถจนล้ม
คุณผู้ชมดูคนซ้อนให้ดีๆว่าคุณยายล้มและศีรษะกระแทกหรือเปล่านะฮะค่ะ
โอ้โหเนี่ยเป็นห่วงทั้งคุณป้าและคุณยายคุณ ใช่ค่ะ
คุณยายท่านสูงอายุแล้วซึ่งเป็นคนซ้อนคุณดูดูนี้จังหวะนี้นะฮะ
โอ้โหคุณยายเนี่ยหัวกระแทกพื้นแล้วก็ไปนอนนิ่งตรงพื้นแบบนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
คือตอนก่อนเกิดอุบัติเหตุจะเห็นนะว่ารถราตรงแยกนี้ก็ขวักไขว
ขอดูทั้งหมดของคลิปหน่อยครับเพราะว่าบันทึกภาพไว้ได้นะฮะ
ขณะที่มีรถเล็กรถใหญ่ขับผ่านไปผ่านมานี่คุณผู้ชมฮะ
คือมีทั้งรถเล็กรถใหญ่ขับผ่านเส้นทางตรงนี้บริเวณสี่แยกอุตสาหกรรมจังหวัดร้อย
เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด แล้วสายสื่อสารก็ขาด คันนี้เนี่ยแหละดูสิ
แต่คุณผู้ชม นะฮะคุณผู้ชมต้องไอ้นี่ให้ดีฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ
เพราะว่ายังไม่แน่ชัดไม่แน่ใจว่ารถใหญ่ไปเกี่ยวสายหรือไม่
อันนี้ต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน หรือว่าสายเนี่ยมันพัวพันพันละวันและเป็นจังหวะที่มันหลุดลงมาพอดีนะครับ ค่ะ
บริเวณด้านข้างซ้ายของรถรอยเฉี่ยวชนพังเสียหายแล้วฮะพอล้มกระแทกพื้นแต่ทีนี้ที่สำคัญที่สุดคือคนเจ็บ คุณยายคุณดูสิ รอดปลอดภัย นะแต่คุณป้าซึ่งเป็นคน ใช่โอ้โฮ
ขับเนี่ยนะครับก็มีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกายแล้วก็แผลฉีกขาดบริเวณหัวเข่าซ้ายกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณป้าให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ป้าก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนรัฐกิจไคลคานะฮะนี่มากับยายยายซ้อนท้ายแบบนี้
มาถึงบริเวณสะพานข้ามแยกสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะฮะ
ตอนนั้นไม่รู้เลยมองไม่เห็นเลยว่าเป็นสายอะไรนะฮะ
แต่มันมาเกี่ยวแบบนี้เกี่ยวกับชั้นชิดแบบนี้รถเสียหลักล้มฮะ
ตัวป้าเองก็เจ็บตัวคุณยายเองก็หัวกระแทกพื้น
แต่โชคดีไม่เป็นอะไรมากนะครับ
มันขวางอยู่บ่ มันหล่นลงมาเลยบ่ ถือใส่ มันหล่นลงมาใส่เลยน่ะ แม่น ก็เห็นรถแม่พอดีละมั้งแม่ว่านั่น สองคนก็ยาย เออ ไม่คนนี่ สองคน อยู่ซื่อมันหล่นลงมาเลยบ่ แม่น คุณผู้ชมฮะเนี่ยแหละครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บสายสื่อสาร

ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำนี่ตอนที่ไปเก็บนะฮะ
เพราะมันห้อยลงมาขนาดนี้แล้วนะครับ
ทีนี้ก็ต้องหาสาเหตุกันต่อนะคุณนะ
ว่าสายสื่อสารมันผูกโยงไม่เรียบร้อย
หรือว่าอย่างไรหรือจะเป็นรถใหญ่ใช่หรือไม่
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจน
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ